ยังเจอไอดอลแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนอนอยู่ในห้องพักตัวเองนะคะ
กำลังหลับสบายเลยน่าจะฝันหวานด้วยจู่จู่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะคะบุกเข้าไปในห้องเธอ อะ
ไปนอนกอดนอนใกล้รู้ไหมคะผู้หญิงคนนี้ทำไง
รวบรวมสตินี่สติสำคัญมากรวบรวมสติถีบผู้ชายคนนั้นตกเตียงเลยนะ
เออแล้ววิ่งไปเอามีดทำครัวเนี่ยจี้เลยเออ
แล้วสุดท้ายทำไงผู้ชายคนนั้นหนีสิคะก็กลัวตายเป็นเหมือนกัน
สุดท้ายเธอรอดหวุดหวิดเลยนะเห็นไหมอุปกรณ์เนี่ย
กงไม้กวาดมาเต็มเลยอะ โอ้โหน่ากลัวมาก ครับ
เราต้องอยู่กับอะไรแบบนี้หรือทีนี้ถามต่อเรื่องของระบบความ
ปลอดภัยของหอพักแห่งนี้เป็นยังไง ด้วย นะคะ มาดูข่าวนี้กันค่ะรองเท้าเขาอยู่ในนี้ใช่ไหม
กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมของเทศบาลนครอุดรธานี
มันไปจับภาพผู้ชายคนนี้อันนี้ดูด้วยกันนะคะ
ผู้ชายต้องสงสัยคนนี้อายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
เนี่ยคุณเห็นไหมสวมเสื้อแขนยาวลายสีฟ้าขาวกางเกงขาสั้นสีดำสวมรองเท้าแตะ
เดินออกมาจากหอพักจุดเกิดเหตุนะคะ
นี่อิตาหมอนี่แหละค่ะหลังจากที่บุกเข้าไปในห้องพัก
ลวนลามผู้หญิงคนหนึ่งเธออายุยี่สิบปีเอง
หลับอยู่บนเตียงเลยนะคะนอนกอดหมอนข้างอยู่ดีก็โดนลวนลาม
เธอบอกว่าเธอตั้งสติได้ปุ๊บถีบเลย
ถีบคนร้ายสุดแรงจนตกเตียง
จากนั้นก็ตะโกนให้เพื่อนข้างห้องมาช่วย
ไม่มีใครมาช่วย คิดว่าน่าจะไม่มีคนอยู่เลยนะคะ เออ
เธอตัดสินใจรีบวิ่งไปคว้ามีดทำครัว
ไล่ ไล่ผู้ชายคนนี้ให้ออกจากห้องไปนะคะ

อยู่ในซอยจันทร์สว่างเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ แปด กันยายนที่ผ่านมา
ทีนี้หลังเกิดเหตุแล้วคุณดูข้าวของกระจัดกระจายเลย
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พร้อมกับส่งชุดสืบลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
สอบพยาน ในจุดเกิดเหตุตามหาตัวคนร้ายรายนี้นั่นแหละครับ

ฟ้ามีตาหรือเปล่าไม่รู้กล้องวงจรปิดมีตาแน่
เพราะจับรูปภัณฑ์สันธารได้หมดเลยไม่ยากหรอก
คือร้อยตำรวจเอกพิทักษ์พรหมวงซ้ายเป็นรองสวปรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ
ก็ลงพื้นที่อีกรอบหนึ่งพอมาถึงบริเวณกลางซอยวิจารณรงค์
อุดรดุษฎีก็ไปพบชายต้องสงสัยนี่ค่ะคุณผู้ชม

นั่นคือนายนาธีอนันตภูมิอายุ ยี่สิบห้า ปี
ภูมิลำเนาเป็นชาวบ้านดุงอุดร
คนนี้ใช่ไหมนี่ นี่แหละนี่แหละคุณดูนะกล้องชัดป่ะ
ครับ ชัดมากเดี๋ยวนี้เห็นยันรูขุมขนนะคะ
รูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับคนร้ายที่บุกเข้าไป
ในห้องคุณผู้หญิงคนดังกล่าวเดินอยู่คนเดียว
พอเห็นตำรวจปุ๊บอาการออกเลยอาการมีพิรุษ
ตำรวจทำไงเข้าไปขอตรวจค้นแล้วก็นำตัวไปที่โรงพัก
ตำรวจเค้นสอบนายนาธีอย่างหนักยอมรับไหม
คุณคิดว่ายอมรับไหม ตอนแรก ไม่ยอม ยอมค่ะต้องยอม ไม่น่าจะยอม แต่พอเค้นสอบหนักเข้าก็คงจะยอมแหละนะ
ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุบุกเข้าไปในห้องของคุณผู้หญิงคนดังกล่าวจริงนะคะ อ้างบอกว่า แหม
อ้างบอกว่าเสพยาบ้าแล้วก็กินเหล้าขาวเสริมแรงกันดีดี
ทั้งยาบ้า ทั้งเหล้าขาวนะคะทั้งเหล้าขาว
พอเดินมาถึงหน้าหอพักดังกล่าวก็เลยเปิดประตูเข้าไปห้องผู้เสียหาย
อันนี้ประเด็นสำคัญด้วยไอ้นายคนนี้บอกว่าห้องเนี่ยไม่ได้ล็อก
ก็เลยสามารถเปิดเข้าไปได้ง่ายดายเลยนะคะ
เห็นผู้เสียหายแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศก็เลยเข้าไปนอนบนเตียงลวนลาม
จากนั้นก็ตามที่ดิฉันเล่าเลยค่ะฝ่ายผู้หญิงเขาถูกเขาถีบตกเตียงเลยนะคะ
ตอนนี้สำนึกผิดมากอยากขอโทษผู้เสียหายสำนึกผิดทันไหม
ถ้าในทางคดีไม่ทันแล้วนะ มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ครับ เออ วันนั้นไอ้ผมเดินไปขอเงินครับ แล้วผมก็เห็นห้องมันเปิดอยู่ครับ มันเป็นเงียบๆนะครับแล้วผมก็เลยเปิดเข้าไป ครับ ผมก็บ่ายครับ จะมีแม่หญิงคนหนึ่งครับ เขาก็นอนแหละครับ ตอนนั้นมีอารมณ์เกิดอารมณ์ครับ ครับผมก็ถอดเสื้อแล้วผมก็ขึ้นไป
ตรวจปัสสาวะคุณคิดว่าจะเป็นสีอะไร?

ปัสสาวะปกติเหลืองอยู่แล้วนะอันนี้อันนี้ม่วงเข้มเลยค่ะ
ม่วงเข้มเลยนะคะก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
นาทีขอสักที อย่างแรกเลยเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซะก่อน